พันเอกหญิงกระหนกวันศรีชัยยะ
นายทหารประจำศูนย์รักษาความปลอดภัย
กองบัญชาการกองทัพไทย
และครูฝึกสอนศิลปะป้องกันตัวชมรมอัธยุทธ

ตอนนี้พวกเรานะคะก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมพร้อมแล้ว
ไม่ใช่ว่าเป็นเสื้อผ้าที่เตรียมไว้รับกับอาชญากรรมนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวคุณครูตุ๋นจะสอนวิธีการเอาตัวรอดจากโจรผู้ร้ายให้กับพวกเรา

เริ่มจากเอางี้เราสามคนแม่ค่ะ

เอาเป็นว่าให้ครูตุ่นเนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เออ ดีไหมคะครูตุ่น ใช่ นี่ คือครูตุ่นเป็นตัวแทนของพวกเรา นี่โจร

แล้วก็ทดลองฝึกอ่านี่คุณไอซ์ ไอซ์เป็นสมาชิกชื่อไอซ์เหมือนกัน อ่านี่คุณ อ๋อชื่อไอซ์เหมือนกัน อ๋อนางชื่อไอซ์ นาง
แต่วันนี้ต้องสวมบทเป็นโจรนะ โจร โจร อืม

ถ้างั้นให้ครูตุ๋นนะคะสาธิตวิธีการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างให้พวกเราดูหน่อย
ขอเป็นสถานการณ์ที่สามารถพบเจอได้ง่ายนะคะ
งั้นเอาอะไรดี โจรกระชากระเป๋า อันนี้ง่ายมากเลย หลบหลบ

คือกระชากระเป๋านี้ต้องเข้าใจนะคะว่า เขาอาจจะไม่ได้ต้องการทำร้ายเรา
แต่ว่าต้องการของถ้าเผื่อมันหลุดมือไปหรือว่าปล่อยให้เขาก็เราก็จะปลอดภัย
ก็คือว่าเราต้องคิดแล้วล่ะว่าของเราเนี่ยมีค่าพอที่เราจะเอาตัวไปแลกไหม
ถ้าคิดว่าไม่สำคัญปล่อยไปเลย

คือคิดไว้เลยว่าเราต้องตัวเราต้องสำคัญกว่าของ
กว่าไงก็ก็ถ้าให้ได้ก็ให้ไปเถอะ แต่ถ้า ไม่ให้ ลึกๆก็
แต่ถ้าไม่ให้มันมีทองมีเงินอยู่เยอะเลยอะครู
ถ้าสมมติว่าหนูไอซ์เดินผ่านคุณไอซ

แล้วถ้าเดินผ่านคนนี้

ดูสิยังเอาไปได้อีกอะ
ไม่ใช่คือมันจะไปทั้งตัวคนเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าล้มลงก็จะเจ็บแล้วก็เคยเห็นในบ่อยใช่ไหมคะในคลิป

เพราะว่ามันแน่นหนาทำให้มันติดตัวเราไปด้วยก็โดนลาก
ยิ่งโดนทุบหัวไปกันใหญ่เลย อ๋อเหรอ
เอาเป็นว่าทุกคนแล้วกันคือเราจะได้เป็นนิสัย
ลองลองเลยค่ะ สุดวิสัยแล้วยังไงเขาก็จะเอาให้ได้
ทีนี้ถ้าเผื่อเราเห็นคนคือคือตอนแรกเราบอกแล้วว่าต้องต้องมองด้วยเวลาเดินไปไหน
ถ้าเห็นคนขยับเข้ามาเพื่อที่จะมาเอากระเป๋าเราก็เอากระเป๋าให้ห่าง
ตอนนี้กลายเป็นว่า เราจับเขาแล้วไม่ใช่เขาจับกระเป๋าเราไม่ได้

พี่อ๋อมเอาเลย กาวลองเลย กาวเหรอ
อ่าเดี๋ยวให้แกวลองหยิบ
กาวลองหีบคุณครูเรียก
ค่ะ ถอยห่างจับมือถอยห่างจับมือ
ถอยห่างจับมือ ครู นะคะ
เกาเอง ยังไงนะคะตอนสะพายแล้วเกาก็ต้องมองก่อน โอเค

อ่า คือถ้าเราทำไม่เป็นนะคะเราปัดออกก็ได้แล้ว
แต่ถ้าว่าถ้าหนูจะหัดนะคะลองจับที่มือเขาใหญ่
หนูจะจับเขาแค่สี่นิ้วนี่ก็ได้แล้วเหยียดไปทางนี้

มีจะมีเขาตามแรงเพราะเอาใจเปล่าบิดเต็มที่ที่บิดกลับ
บิดได้ไหมอย่างงี้เจ็บไหมคะ คือ ก็ยังไม่เจ็บมากก็คือ แล้วห่างเห็นไหมคะ มือนั้นเขาก็ห่างเรา พอแค่นี้เขาก็จับกระเป๋าเราไม่ได้แล้ว ล็อก มาแม่ร้องบ้างสิ อ๋อ

เลย ใช่ค่ะ โอเค รอดแล้วตัวหนึ่ง โอเค แล้วกาวจะวิ่งไปทางไหน วิ่งไปในที่ที่มัน กาววิ่งไปข้างหลังค่ะ เปลี่ยว เปลี่ยวกว่าเดิม โอเค
ถ้าโดนล็อกคอไปแล้วอะแม่แบบเหมือนมันจะแพ้ไปแล้วอะ
โดนขโมยแล้วสมมติจะโดนข่มขืนแล้วโดนล็อกคอแล้ว นี่นี่โดนล็อก
ยังไง พี่โดนล็อกคอ สมมติโดนล็อกคอแล้วอะมันทำไม่ได้ทำอะไรได้อีกอะ
คือโดนล็อกคอไปแล้วก็แสดงว่าเราเนี่ยพลาดพลาดตอนที่ว่าเรามีไม่ระวังหลัง
นั่งเล่นโทรศัพท์เขาเข้ามาข้างหลัง ยืนเล่นโทร

คือถ้าสำหรับคนที่ที่ฝึกกันนะคะแล้วก็คอยระวังตัว นะคะคือปฏิกิริยาโต้ตอบนี้คือต้องทิ้งน้ำหนักลง

ทำตัวให้โค้งแล้วก็คือ คือแบบนี้แล้วก็สองมือนี่ช่วยให้มันหลวม

ให้มันหลวมและการใช้กำลังก็คืออยู่ตรงนี้เราจะต้องหนีบแขนอย่างนี้ด้วยและเหนียวเขาลง

กว่า อ่าแรงมันจะเยอะกว่าแล้ว เราทำให้มันเกิดช่องหลวมแล้วเราก็เอาตัวเราออก

เราจะไปดันแขนเขาออกไม่ไหวเราเอาตัวออกก็เป็นออกมาแบบนี้ก็หมุนตัวออกมา

ถือว่าเป็นสัตว์ที่แบบว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะ
จากคนไลน์ได้นะแม่เนาะ ใช่จริงๆแล้วต้องบอก

สุดในแต่ละสถานการณ์นะคะ อันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณตุ่นบอกเราไว้เหมือนเขา
เรียกว่าอะไรนะ automatic ของเราอะให้ทำแบบไหน
กับสถานการณ์นี้ ใช่ อันนี้จำได้ จับเอามือตรง เราก็จำได้ จับปุ๊บบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยแล้วปุ๊บวิ่ง ของแม่นะทำงี้จับใช่ไหมแล้วก็ ไม่ใช่แม่ คืออันนี้เรา
ฝึกได้นะคะแต่ว่าดีที่สุดคือเราอย่าให้มันเกิดเหตุดีกว่าเพราะฉะนั้นเราเราป้องกัน

แต่ยังไงก็ตามนะคะการไม่เจอเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นสิ่งที่สำคัญและดีที่สุด
หาวิธีเข้ามาแบบเยอะแยะ ใช่แล้วบางทีโจรมันไม่มาล็อกคอมันเตะรวบอะคุณ